แต่หลังตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานะ

ตัวมากนะหลังจากเอาเนื้อหมูดิบเนี่ยไปให้ป้าเล็กฮะ กรีดร้องจับใจ
ความอะไรไม่ได้เลย นี่นี่นี่คุณผู้ชมจังหวะเนี้ย ไปกัดกินเนื้อหมูดิบฮะ เป็นแบบเนี้ย โอ้โห ค่ะ เฮ้ย เฮ้ย

มีบางช่วงที่ป้าเล็กบอกว่าเธอชื่อบัวนะ

สุดท้ายอาการป้าเล็กกลับมากำเริบอีกรอบหนึ่ง
แต่ดอมถ้าเกิดข่าวอย่างนี้นะ
นึกถึงพี่ติเลย พี่ติต้อง ลง ใช่ พี่ติกิติศักดิ์ไปฮะ ไปเจอป้าเล็ก พอไปถึงเห็นป้าเล็กนอนหลับอยู่ครับ อ่าอ่า
พอได้ยินเสียงนาฬิกาดังขึ้นป้าเล็กก็ตื่นมาเลยนะ นี่ตอนเอาไมค์จ่อละ ค่ะ
ตื่นมาแล้วตาขวางด้วย พี่ติพยายามเรียกชื่อ ป้าแกไม่ตอบนะ
ญาติเลยบอกให้ลองเรียกชื่อราชาวดีสิ ป้าเล็กก็ยังไม่ตอบครับ
เลยบอกให้ลองชื่อบัวซิครั้งนี้ บัวได้ไหมเรียกบัวป้าเล็กบอกว่าบัวไปแล้ว
พี่ติพยายามถามว่าอ้าวแล้วที่อยู่เนี่ยในร่างเนี่ยเป็นใครป้าเล็กเงียบ เงียบเสร็จ
จากนั้นมีช่วงสะดุ้งตกใจแล้วก็บอกว่าเธอคือเล็กอยากกลับบ้าน
แล้วก็ชี้ชี้เอามือชี้ชี้ไปไหน นี่นี่ชี้ไปไหนอะพี่ติมองตามครับ
ชี้ไปที่หิ้งพระพี่ติเลยถามต่อว่าจำอะไรได้บ้างเนี่ย ทำไมถึงอยากกินห่าน อืม
ทำไมอยากกินเนื้อหมูดิบ ป้าเล็กตอบว่าจำไม่ได้ครับไปดูวินาทีตอนนั้นหน่อยฮะ
ดุลไหมเนี่ย ฮะ อับดุล อับดุล อลาดิน เนี่ย เนี่ยเนี่ยเขาพูดอย่างอลาดิน อับดุล อับดุล อับดุล อับดุล อับดุล อับดุล
โอ้ต้องพูดแข่งกับเขา บาบู บาบู บาบู บาบู
ยิ่มให้ปั่วปั่ว
มันน่าแปลกตรงนี้คุณผู้ชมฮะทุกครั้งที่พี่ติเนี่ย

จะมีช่วงที่พี่ติเหมือนพูดภาษาคล้ายภาษาอินเดีย
ป้าเล็กจะตอบโต้ครับมีปฏิกิริยาตอบโต้บางจังหวะค่ะ
นี่ป้าเล็กชี้หน้าเลย สักพักหนึ่ง อ่า

เล็กยังร้องไห้แล้วก็กรีร้องเป็นระยะ

เอามือจับหัวก่อนเลยจับหัวป้าเล็ก
ป้าเล็กอาการก็ค่อยสงบลงครับ
อุ้มแมวเข้ามาเออจังหวะนี้แหละคุณผู้ชมนี่

อาการเหมือนอยากจะเอาแมวไปกินซะให้ได้
จะเข้าไปจับแมวแมวมันก็กลัวสิ เออจนพี่น้ำฟ้าต้องอุ้มแมวออกไปแล้วหมอปลาก็เข้าไปบริกรรมคาถาให้ป้าเล็กสงบอีกครั้งหนึ่ง กลัวดิ
คุณผู้ชมเล่าไปก็ใช้วิจารณญาณเยอะๆเลยนะครับข่าว นี้ สักพักนึงหมอปลามาบอกกับนักข่าวว่ากรณีของป้าเล็กเนี่ยน่ากลัวที่สุดตั้งแต่ หมอปลาเจอมาเลยนะ ค่ะ อืมเหรอ?
ตอนเจอครั้งแรกเนี่ยไล่ผีไปแล้วสามตน สามตนยังไม่จบ เฮ้ย หมอปลาบอกอาจจะมีเป็นสิบครับ เยอะแล้ว นะ โอ้ย เนี่ยแล้วตอนที่ญาติญาติก็กังวลที่ป้าเล็กทำไมเปลี่ยนไปหลังจากที่ไม่ชอบกินเนื้อสัตว์ก็มากัดกินสดๆและเห็นหลานอายุเดือนนึงก็จะเข้าไปกัดหลานซะเห็นแมวก็จะกินแมวซะแล้วก็มีการทำร้ายตนเองจนฟกช้ำครับ นี่จังหวะไอ้จับคอห่านนะให้ดูค่ะ
เป็นแบบนี้คล้ายมีอะไรมาเข้าสิง ทำอะไรผิดแปลกไปจากเดิมได้ทุกอย่างผิดวิสัยไป
อาจมีโอกาสป่วยทางจิตเวทได้
คุณหมอผู้เชี่ยวชาญเขาก็แนะนำนะ
ว่าญาติญาติอย่าหาแต่หมอปลาเลย
หาหมอแผนปัจจุบันด้วย